เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ฝ่าวิกฤตสู้โควิดไปด้วยกัน
กับหนึ่งหนุ่มผู้แปลงรถแห่เป็นรถขายยำ
สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำยอดขายเดือนละเป็นแสนโอ้โห โอ้
ยอดขายตั้งเยอะแน่เลย หมื่นสามหมื่นสี่เนี่ยขั้นต่ำทุกวัน
และอีกหนึ่งอดีตนักธุรกิจเคมีพันธุ์ที่เจอพิษโควิด
จนปัจจุบันหันมาขายปลากระพงออนไลน์ราคาหลักสิบ
แต่เปิดขายได้เพียงสามเดือนบอกเลยว่ารายได้ครึ่งล้าน
ตอนนี้ยอดขายวันหนึ่งประมาณหนึ่งหมื่นบวกลบโอ้โห
และมาพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษน้องมีนพี่รวิทย์
นักแสดงหนุ่มหล่อสไตล์เกาหลีสุดฮอตที่มาร่วมสร้างสีสันในรายการ
พร้อมกับร้านหมูสะเต๊ะในตำนานที่เปิดขายมานานกว่าแปดสิบปี
มียอดขาย สาม ล้านบาทต่อเดือน ยี่สิบ กว่าปียังไม่มีใครทำอะไร
หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดไมล์ น้องมีนแข่งไหมลูก
ผมน่าจะไปตั้งแต่สามไม้แล้วฮะผม

โอ้โหประมาณสามล้านกว่า
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ

ขอต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยาก
รวยรู้ก่อนรวยก่อน

ไปซะแล้ว ร้องไห้ ด้วยความดีใจไม่น่าเชื่อเลย แล้วคนต่อไป

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

รถแห่ถึงแม้ว่าจะแห่ไม่ได้เจอกับพิษโควิดสิบเก้า
แต่ก็ต้องพลิกสถานการณ์ด้วยรถแห่นี่แหละ
พี่อาร์มเดี๋ยวรถแห่นี่มันจะมาเกี่ยวกับรายการเรายังไงครับ
รายการเรามันต้องทำเงิน สร้างรายได้ แล้วมันพลิก อะไรยังไงกับรถแห่
ก็คือเอารถแห่เนี่ยแหละฮะมาขายยำ
แล้ววันวันหนึ่งนะเขาสร้างรายได้เนี่ย
โอ้โหเป็นหมื่นเลยนะครับ
เขามีอะไรดีครับอยากจะรู้ มีเคล็ดลับอะไรดี
ผมว่าอย่ารอช้าไปเจอกับเขาเลยครับ ไปค่ะ
เมีย เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด
เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด
สาวสังเกตถามณเดชน์

อ่าอ่าอ่าเออเออเออ

นี่คือร้านยำที่อยู่บนรถแห่

สามารถสร้างรายได้เป็นแสนเลยนะครับ

แล้วจะไปคุยกับเจ้าของร้านเจ้าของไอเดียกันนะจ๊ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ข้างผมเนี่ย

เจ้าของร้านรถแห่ยำซิ่งบันเทิง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยำของเราเนี่ยเปิดมานานแล้วหรือยังครับ
เปิดมาประมาณเดือนกว่าๆสองเดือนได้ครับ

ครับแต่เอาจริงจริงวันที่เรามาถ่ายทำด้านหลังเราเนี่ย

ตั้งแต่ยังเปิดร้านไม่เสร็จอะ

ไปไงมาไงถึงได้เอารถแห่

ปกติผมทำเป็นรถแห่งานบวชงานแต่ง
งานอีเวนต์สังสรรค์ต่างอยู่แล้วครับ

ล็อกสามเนี่ยคือช่วงนั้นพอผ่านลบสองมาได้เนี่ย

ก็เลยไปเอาคันนี้มาตกแต่ง

เนี่ยครับอ๋อจะเตรียมทำเป็นรถแห่

ความความคิดแรกเลยคือคือหา หาวิถีทางที่จะเอาตัวรอดไปจากช่วงนี้ก่อน
คือครั้งแรกที่ผมมาขายเนี่ยไม่ได้มีความรู้เรื่องยำด้วยแต่ว่าเป็นคนชอบทานยำ

เนี่ยคนทำอาหารไม่เป็นแต่มาขายยำ

เพราะวัตถุดิบประมาณสักสอง สองพันกว่าบาท

เปิดร้านได้ไม่ถึงชั่วโมงครับหมด

ประมาณหมื่นสามหมื่นสี่ขั้นต่ำทุกวัน
ตกถ้าเป็นเป็นกล่องใช่ไหมฮะตกวันละร้อยห้าสิบถึงสองร้อยกล่อง
ผมเชื่อว่าร้านนี้เนี่ยมีความแตกต่างจากร้านยำร้านอื่นเนี่ยเยอะเลย
อะไรจริงที่ทำให้เราเนี่ยไม่เหมือนร้านยำร้านอื่นครับ
ครั้งแรกเลยหนึ่งอย่างแน่ก็คือรถสไตล์ร้าน นี่
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญผมคิดว่าน่าจะเป็นสูตรน้ำยำที่ผมคิดค้นขึ้นเองครับ

มาถึงร้านยำทั้งทีจะสั่งอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากยำใช่ไหมล่ะครับ
และที่ร้านรถแห่ซิ่งยำบันเทิงเขาก็มียำให้เลือกกว่ายี่สิบเมนูเลยทีเดียว
เห็นแต่ละเมนูแล้วเนี่ยน้ำลายไหลเลยล่ะครับ
ไม่ว่าจะเป็นยำไข่แมงดายำบันเทิงและเมนูยำอื่นอีกมากมาย
รสชาติยำของที่นี่เนี่ยครับบอกเลยว่าแซ่บจัดจ้านด้วยน้ำยำสูตรเด็ดของร้าน
แถมราคาก็ไม่แพงอีกด้วยนะครับ
เริ่มต้นที่ หกสิบ บาทเท่านั้น
แต่ดูปริมาณสิครับคุณผู้ชมเยอะล้นชามเลยทีเดียว

แซ่บจริงอร่อยมากเลย
ผมเชื่อเลยว่าน้ำยำที่นี่ต้องเป็นทีเด็ดแน่
เศรษฐีป้ายแดงของเรามาถึงที่นี่ทั้งที

จะบอกพี่เป็นรายการแรกรายการครับ
อยากให้คนอื่นได้เผื่อจะได้นำไปประกอบอาชีพได้เหมือน

ส่วนผสมก็จะมีเป็นน้ำตาลมะพร้าวครับหนึ่งกิโลครับ
นี่จะเป็นน้ำโซดาครับครึ่งขวดครับ
น้ำกระเทียมดองก็ประมาณสี่ช้อนโต๊ะครับ
อันนี้คือ น้ำปลาแท้สามช้อนโต๊ะ
อันนี้คือน้ำมะขามเปียกหนึ่งกรัม
ผงปรุงรสก็ประมาณอย่างละช้อน
นำตรงนี้ครับไปตั้งไฟแล้วก็ค่อยคน

สุดท้ายหน้าตามันออกมาเป็นแบบนี้ แบบนี้เลยครับ
รสชาติจะเป็นสามรสเลยครับเปรี้ยวเค็มหวาน
วิเครี่ยม

ตัวอย่างของนักสู้ผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแล้วก็วิกฤตโควิดสิบเก้า
เขามีรถแห่อยู่แล้วถูกไหม
ก็นำออกมาขายยำเพื่อสร้างจุดเด่นจุดขายแบบนี้แหละครับ
สร้างรายได้ให้กับตัวพี่แจ๊คเองเนี่ยนะวันละเป็นหมื่นบาท
ผมบอกแบบนี้ละกันเผื่อใครที่สนใจอยากจะขายยำบ้าง
เป็นอาชีพเสริมรายได้หลักอะไรก็ว่าไป

นำไปปรับใช้กับตัวเองดูนะครับ
ทุกคนจะผ่านไปได้กับวิกฤตในครั้งนี้ครับ
และอย่าลืมนะดูรายการเศรษฐีป้ายแดงของเรานั้น
ดูก่อนรวยก่อนจ้า
สังเกตไหมครับว่าสมัยนี้นะฮะร้านยำเนี่ยมันเยอะแยะมากมาย
จริงแต่ว่าคุณแจ็คครับปรับกลยุทธ์นะฮะ
ในการขายให้มันน่าสนใจ ในการนำรถแห่ ใช่ อืม
แดนของเราเนี่ยนะครับมาเปลี่ยนเป็นร้านขายยำซะอย่างนั้น
ถ้าใครสนใจที่อยู่ที่แถวสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีลองไปนะครับ
ที่เขาตั้งอยู่นั่นก็คือราชบุรีสวนพึ่งผาปก
ไปให้ถูกที่แล้วกันหรือถ้าไปไม่ถูกโทรศัพท์ไปสอบถาม
นะฮะและอีกหนึ่งร้านครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ
จากนักธุรกิจระดับเงินล้านนะฮะประสบปัญหาโควิดสิบเก้าครับ
นะฮะก็เลยเรียกว่าโดนกันทั่วหน้านะฮะแต่สามารถพลิกสถานการณ์ด้วยธุรกิจอาหาร
เดลิเวอรี่ครับยอดขายเป็นหลักแสน ไปพบกับเจ้าของร้านปลากระพง
Delivery นะฮะคุณชลวิทย์ไตรโลกากันได้เลยครับ ไปเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
โอ้โหนี่กลิ่นมาก่อนเลยนะครับ
ลานตาเมนูเยอะมากเลยค่ะ ก็จะมีกระพงนึ่งมะนาว
แกงเหลืองปลากระพงยอดมะพร้าวนักเก็ตปลากระพงต้มยำหัวปลากระพง
ปลากระพงสามรส ค่ะก็จะเป็นแบบปลาเป็นตัว เป็นตัว หรือว่าจะเป็นเซตแบบข้าวกล่อง
แล้วก็จะมีเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะครับเมนูข้าวก็อย่างข้าวกระพงกระเทียมมันกุ้ง
ข้าวผัดต้มยำกระพง โปรตีนล้วน คนนั้นคือไม่รอแล้ว
สนใจเลยเลยคุณอามครับ ครับก่อนเลย ขออนุญาตให้คุณ ทานชิมดูก่อนว่าเป็นยังไง
เชิญค่ะระวัง อืม อืม นี่ครับ นี่เขามีไก่นักเก็ต
เรามีนี่ปลากระพงนักเก็ตนะฮะ สุดยอด เป็นไง ยังไงครับ
อร่อยครับ สุดยอดสุดยอด
ของคุณชนะเป็นไงอธิบายหน่อยเปรี้ยวหวานเค็ม
ครบรสจริงจริงสามรสเลยสามรสนะฮะปลากระพงของเขามันสดมากมากอืม
ขอบคุณครับ คือของสดเวลามาทำอาหารเนี่ยอร่อยมากมากเลยครับ
คุณผู้ชมครับ ของผมนี่เวลาทานเนี่ยอันนี้เป็นนักเก็ตปลาพง ค่ะ
ถึงหลานผมสองคนไอ้จิ๋วเพราะว่าเด็กชอบกินอะไรที่แบบอย่างเงี้ย
วัยรุ่นนักเก็ตไก่ทอดอันนี้อยากให้กินปลาดูเพราะว่ามีโปรตีนที่ไม่อ้วนด้วย
ดีมากมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยก็มีหลากหลายเมนูนะ
คุณอ้นจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจเนี่ยเป็นมายังไงเห็นว่าแต่ก่อนเนี่ย
เป็นนักธุรกิจอยู่ที่พม่า ผมมีโอกาสได้บริหารบริษัทในพม่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับนะครับบริษัทเกี่ยวกับ trading นะครับนำเข้าสินค้าไทยไปจำหน่ายในพม่านะครับ
ทำร้านอาหารด้วยนะครับในพม่าในเมืองมะริดคือทางใต้ของพม่า
ธุรกิจเป็นไงบ้างครับ ดีครับถือว่าดีโดยโดยรวมในบริษัทเทรดดิ้งนะครับ
ก็มูลค่าปีหนึ่งก็ประมาณสักสี่ห้าสิบล้านได้
ว้าว ตั้งสี่สิบห้าสิบล้านโอ้ยยกมือไหว้สวัสดีครับ ครับ แบบนี้
มีมีหลายธุรกิจในบริษัทนะครับ มีหลายธุรกิจเนอะ เมื่อกี้อย่างที่บอกว่าก็ทำธุรกิจอยู่ที่พม่าอยู่ดีดี
แล้วจุดเปลี่ยนคืออะไรคะ พม่าก็จะมีโควิดเข้ามาช่วงมีนาปีหกสาม ครับ ค่ะ
บริษัทด้วยทั้งร้านอาหารนะครับกระทบในทันที โดนหนักเลยเหรอครับ
ที่ทุกคนจะต้องสัมผัสอยู่ทุกวันคืออาหาร

นะครับเราก็เลยมองมามาโฟกัสที่อาหาร

ครับก็เบื้องต้นผมผมก็ชอบทานปลานะครับแล้ว
แล้วทุกท่านผมเชื่อว่าเวลาไปกับครอบครัว

เรื่องต้นแรกเริ่มเดิมทีเราทำกระพงทอดน้ำปลาก่อน

บาท หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าได้ทานปลากระพงทอดน้ำปลา

หลังจากนั้นเราก็ต่อยอดด้วยกระพงสองใจ

คือหนึ่งตัวสามารถเลือกได้สองรสชาติ
โดยเลือกจากสิบรสชาติในนั้น

ประมาณสักห้าหมื่นกว่าบาทเริ่มต้นแบบเล็กเล็กก่อนเล็กเล็กก่อน พอลงทุนช่วงแรกแรกเนี่ยครับคุณอ้น

แต่ถามว่าร้านอยู่ได้แล้วตั้งแต่สามเดือนแรก
อยู่ได้แล้วตั้งแต่สามเดือนแรก

ทำไมถึงสามารถตั้งตัวได้เร็วขนาดนั้น

เพราะทั่วไปปลาหนึ่งตัวเราทานร้านอาหารต้องมีสามร้อยกว่าบาทใช่ไหมครับ ครับ
ตอนนี้อยู่ประมาณสองร้อยสิบห้าบาท

ใช่ครับแล้วก็ในรัศมีห้าโลเราก็ส่งฟรีด้วย
มันก็ทำให้ลูกค้าพึงพอใจรสชาติราคาการบริการ
พอมาพร้อมกันสามอย่างก็ทำให้การตอบรับได้เร็ว
ตอนนี้ยอดขายวันหนึ่งประมาณหนึ่งหมื่นบวกรบ

เรื่องราวของเศรษฐีป้ายแดงผู้พลิกวิกฤต

นี้กันต่อเลยครับ ตอนนี้ยอดขายวันหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่น บวกลบ ครับ ดีเลย โอ้โห ดีเลยนะ สิบวันแสนแล้วเดือนนึงก็โอ้โหหลายแสนเลย
ก็คือเดือนหนึ่งได้หลายแสนกำไรก็พออยู่ได้
ร้านกระพงจะไปต่อได้ไม่ได้เนี่ยอืม
มันอยู่ที่คุณภาพของเราการบริการของเรา
อยากรู้เรื่องของเคล็ดลับในความสำเร็จพี่ป้อง
เพราะว่าจริงอย่างที่บอกฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะนะครับ

ไม่ใช่ง่ายนะฮะแล้วเจอโควิดอีกจนมาวันนี้เรียกว่าฟื้นมาได้
คุณอ้นมีเคล็ดลับอะไรบ้างไหมครับ คำเดียวเลยครับ ค่ะ
สู้ครับ ง่ายๆสู้ก็ต้องสู้ นะครับ โอ้ โห
จริงเป็นคำที่ทุกวงการ
แต่มันให้กำลังใจตัวเองได้ดีนะ แต่ในวิกฤตมันมีมีมีโอกาสครับ
แล้วเราใช้ไอเดียเข้าไปใช้การบริการที่ดีเข้าไป
ผมมองว่ายังไงก็อยู่ได้ยังไงก็มีโอกาสเติบโต
คุณอ้นเขามาแจกสูตร ใช่ อ๋อเหรอ นี่นอกจากจะไม่ไม่แฟร์เรื่องของคู่แข่งแล้วนะฮะ
สูตรก็ไม่หวงเรียกว่ามาเลย ครับเดี๋ยวผมเชิญเชฟ ประจำร้าน
สวัสดีครับคุณเชฟครับ เชฟนะฮะ อันนี้อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยไหมฮะ เชฟอุ

ชี้ช่องรวยสร้างรายได้ด้วยสูตรเมนูขายดีจากร้านกระพงอย่างนัดเก็ตกระพง
เมนูนี้ใช้ปลากระพงสดหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ
คลุกเคล้ากับเครื่องเทศที่มีรากผักชีตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกไทยดำพริกไทยขาว
ปรุงรสอีกนิดด้วยเกลือน้ำมันหอยและซอสปรุงรส
จากนั้นครับเอาไปชุบแป้งและเกล็ดขนมปังทอดในน้ำมันร้อนให้กรอบเหลือง
ดูสิครับน่ากินน่ากินดูแล้วก็อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะครับจะทำกินเองก็ได้
แต่ถ้าทำขายรับรองว่ารวยรวย
แน่นอนครับ คุณอ้นบอกว่าเอาไปทำตามได้ไม่ห่วงครับ ยินดีครับ เย้หูน่าทานมากเลยอะ สุดท้ายอยากให้คุณโอ้นี่ฝากอะไรกับผู้ชมเลยฮะในเรื่องของกำลังใจแล้วก็ใครที่อยากจะมีธุรกิจใหม่ๆนะครับต้องต้องเตรียมตัวเตรียมใจอย่างไรบ้างครับ
ต้องคิดให้ได้ก่อนครับว่าเราอยากทำอะไรนะครับ
เราก็ลองหาวิธีการที่จะทำแล้วต้องลองทำครับ

ปัญหามันมีให้แก้ทุกวันอย่างทุกวันนี้ผมก็ต้องมีปัญหาแก้ทุกวันนะครับ
แต่ถ้าไม่ทำไม่แก้ก็ไม่เกิดผลครับ

ทำแล้วก็สู้ไป ลงมือทำอย่าคิดอย่างเดียวปัญหามีมาก็แก้กันไปตามเรื่องตาม
อย่างนี้ค่ะพี่ป้องค่ะอยากได้สำหรับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงอะค่ะพี่ป้อง

ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม
คือโทรไปนะไปสั่งแล้วบอกว่าเฮ้ยผมดูรายการเศรษฐีป้ายแดง
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองบอกแค่เนี้ย ลดไปเลย ลดหน้าบินเลยครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมหู
กิจทุกอย่างนะครับเมื่อถึงเวลานะฮะก็ต้องมีการ

เจอโควิดไปทำงานที่ต่างประเทศนะฮะ

ผมเชื่อว่าเราก็สามารถจะผ่านมันมาได้นะครับ
วันนี้ขอบคุณคุณโอ้นจากร้านกระโพงมากเลยนะครับ
ก็อยากจะปรับห่วงจุ้ยกัน เรื่องของความเฮงความปังรออยู่ติดตามได้เลยกับซิงแสชัย ใช่แล้ว ถึงเวลาเสริมทรัพย์รับเงินล้านแบบเน้นๆเฮงๆปังๆรวยๆด้วยศาสตร์พลังของห่วงจุ้ยแห่งฟ้าดินกับซินแสชัยกันอีกครั้งแล้วล่ะครับวันนี้ยังอยู่กันที่ตลาดฟู้ดวิลล่าราชพฤกษ์ที่เต็มไปด้วยอาหารน่ากินน่า
ของสองสามีภรรยาคู่นี้ว่าแต่โดยรวมแล้วเนี่ยร้านนี้เป็นยังไงบ้างล่ะครับ

สวัสดีครับเฮีย

ร้านนี้นะครับในพูดถึงองศาเนี่ย

เพราะว่าพลังห่วงจุ้ยในตลาดเนี่ย

มันรั่ว มันรั่วเพราะว่าเตาไฟเนี่ยนะ

อยู่ในตำแหน่งของทิศเหนือซึ่งทิศเหนือ

เมื่อธาตุน้ำเนี่ยคุณเอาเตาไฟไปวาง

ไม่มีพลังไม่มีพลังในการ

หรือผู้ทำกับข้าว
ถ้าเป็นผู้ชายแล้วนะครับมีผลอย่างแรง

ป่วยนะครับ
เอาเงินมาได้ก็ต้องไปรักษาในส่วนนี้
เจ้าของร้านป่วยไหมครับเตาไฟอยู่ตรงนี้ครับ

ถึงกับอึ้งกับความแม่นกันเลยทีเดียว

ต้องทำยังไงล่ะครับสินแสชัย

แล้วอยู่เนี่ยตรงนี้มันโล่งนะครับผมมั่นใจเลยครับ
ขายได้มากกว่านี้อีกสุขภาพดีอีก

เผลอนี่นะปีนึงอะ

ถ้าร้านค้าไหนร้านค้าใด

การวางร้านในลักษณะแบบนี้

หรือเป็นสิ่งที่เป็นเคลื่อนไหวหรือแวววาวหรือพัดลมมาเป่าเนี่ย

ภาพรวมนะฮะร้านนี้ก็ถือว่าดีแต่วางเตาไฟผิดไปนิดเดียวเองนะครับ

สรุปให้ฟังกันอีกทีละกันนะครับ

ห้ามวางเตาไฟไว้ทางทิศเหนือ
เป็นทิศของน้ำมิเช่นนั้น

เหมือนอย่างที่สินแสชัยบอกไว้นั่นเอง

จะมาสยบไฟหรือดวงการค้า

ทางที่ดีให้ย้ายไปตั้งทางทิศใต้
ซึ่งเป็นทิศของไฟเขานั่นเองล่ะครับ
และถ้าอยากจะรับทรัพย์แบบคูณสอง

ช่วยด้วยการหาไฟกระพริบหรือติดตั้งพัดลม

ซึ่งเป็นทิศแห่งการค้าของปีนี้
เสมือนเป็นการกระตุ้นให้การค้าของคุณนั้น
รุ่งเรืองเฮ่งปังปังรวยรวยนั่นเองล่ะครับ

ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันอย่างช้าอย่างเร็ว สิบห้า วันครับ
รู้เรื่องเลยครับลองทำนะครับ อืมใครที่เป็นพ่อค้า
ค้าแล้วก็ลองปรับไปยังทิศตะวันตก

เฮงดีเฮงรวยปังเลยครับทำตามได้เลยนะครับ

เรามีร้านทีเด็ดร้านตำนาน
เจ้าดังที่มีชื่อว่ามิ้งโภชนาครับ

และช่วงหน้าเขาจะมาเผยเคล็ดลับนะฮะในการทำธุรกิจของเขานะฮะ
สุดยอดเลย ยังไม่พอครับช่วงหน้า เราจะมีหนุ่มหล่อลุคสไตล์โอบลุง ยังไงคะ เฮ้ย โอปป้าป้าค่ะ ป้า
ป้าเขาเป็นแขกรับเชิญของเราด้วยนะฮะอย่าลืมฮะสักครู่เดียวครับ

ไม่ได้ช้อปปิ้งให้ตัวเองด้วยนะคะ
เขาชื่นชอบหมูสะเต๊ะร้านนี้มากเดี๋ยวพาไปรู้จักกับเขาเลย

เมื่อกี้ผมไปต่อแถวอยากซื้อหมูสะเต๊ะ ครับ

บอกมีคนเหมาไปแล้วผมเลยตามมาด้วย อยู่นี่

และตอนนี้ครับเราอยู่กับเฮียมิ้งและคุณกริจนะครับ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ

คืออีกหนึ่งร้านหมูสะเต๊ะเจ้าอร่อย

เรียกว่าเป็นสูตรเฉพาะที่เป็นเจ้าแรก
และเจ้าเดียวในประเทศไทยเลยทีเดียว

จนสร้างรายได้กว่าสามล้านบาทต่อเดือน

หมูสะเต๊ะนี่แหละเดือนเดียวสามล้านบาทต่อเดือนเชียวนะไปขายหมูสะเต๊ะดีกว่า ร้านนี้ครับเป็นร้านหมูสะเต๊ะนะฮะที่เปิดนานมาแล้วกว่า

ผมยังไม่ถึงแปดสิบครับพี่ป้อนครับ
แต่หน้าคล้ายแปดสิบเท่านั้นเอง

เนี่ยเราก็จะกินน้ำจิ้มแบบหวานใช่ไหม
ใช่ไหมฮะใช่ครับทำไมต้องซีอิ๊วดำครับเฮีย

อร่อยไหมอร่อยไหม อ่านี่ อร่อยมากครับผม
แล้วทำไมคุณลุงถึงเอามาขายเป็นน้ำจิ้มดำด้วย

แล้วทำไมถึงอยู่อยู่เอาซีอิ๊วดำมาวางขายด้วยคะ

พ่อผมยังงงว่าทำนี่ขึ้นมาได้ยังไง ค่ะ

เฮียนี่เป็นคนคิดคนแรกของประเทศ

ผมเดินเดินวันหนึ่งหลายกิโล

ละเท่าไหร่ฮะ สลึงเดียว สลึงเดียว สลึงเดียวสลึงเดียวเอาไม้ละหนึ่งสลึง

เพราะตะเคียนเดินไปถึงศรีพญาริมน้ำ

ไม้ละสลึง เออไม้สลึงเดียว

เคยเสียร้านแล้วก็เสียบ้านไปด้วย

แปะมาขอกิจการร้านที่คุณพ่อทำอยู่

คุณพ่อก็ยกให้ไป

แปลว่าคือไม่มีร้านและไม่มีบ้านแล้ว

ไม่อยากให้อากงอาม่าไม่สบายใจ

ก็เลยยกให้พี่ไปญาติญาติไป
ส่วนตัวป๊าก็ได้เงินจากอากงมา

ครับมาตรงที่จุฬาจุฬาสามสิบ บ้านเรา

เหมือนห้องแถวล้างเลยล่ะ ใช่ครับ
ครับ ครับ แต่ป๊าป๊าป๊าป๊าเพื่อนเยอะ

เพื่อนผมก็ คือเพื่อนเชียร์ เพื่อนเชียร์ ครับผม

คือสถานที่ที่คุณพ่อไปเซ้งบ้านมา
จนถึงตอนนี้ยังเป็นที่ตั้งร้านเดิมอยู่ไหมคะ
ครับมันร้านเก่าตรงจุฬาสามสิบหมดสัญญาพอดีด้วยครับ
หมดสัญญานี้คือคือบ้านที่เซ้งตั้งแต่สมัยนั้นใช่

แล้วคุณพ่อไม่อยากย้ายออกจากตรงจุฬา
อยากจะอยู่ตรงจุฬาเหมือนเดิมเพราะว่าเพื่อนเพื่อนก็อยู่ตรงนั้น

อยู่ริมถนนบรรทัศน์ทองครับผมด้านหน้าเลยครับ

ยังมีอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่ทำให้ร้านเนี่ยเป็นที่รู้จักอย่างมาก
แล้วก็ทำให้ขายดีสุดสุดเลยครับครับ
น่าจะเป็นรายการตามไปดูครับ

ดังมาก ครับ ตามไปดู

หมอทรงอยากจะรู้ว่าคนคนนึงเนี่ยจะทานหมูสะเต๊ะได้มากที่สุดกี่ไม้

ใช่ครับให้ทั่วประเทศมาสมัครครับ
แล้วก็ได้แชมป์คนนี้มา

สิบเอ็ดไม้ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดไม้น้องมีนแข่งไหมลูก ผม
น่าจะไปตั้งแต่สามไม้แล้วฮะ ร้อยเก้าสิบเอ็ด

แต่รายได้นี่หลักแสนต่อวันนะ

กล้ามขึ้นเลยยังไงเดี๋ยวช่วยเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ก็เฉลี่ยวันหนึ่งขายได้ประมาณหมื่นไม้ครับ

คนปิ้งก็ปิ้งตั้งแต่เช้าเปิดร้านยันจนถึงปิดร้านสามทุ่มนั่นแหละ

มีมีงานออกอีเวนต์อะไรด้วยครับ

อ๋อ แล้วต้องมาหมักหมูอะไรยังไงเนี่ย

ก็วันหนึ่งมีหมูมาส่งวันละประมาณสองร้อยกิโล
มีหมูมีตับมีไก่ก็โลนึงน่าจะเสียบได้ประมาณห้าสิบไม้ครับ

หลักหมื่นเขาบอกนะครับไม่ใช่หมื่นบาทนะครับ

เดือนนึงโอ้โหประมาณสามล้านกว่า

คือเดือนนึงได้รายได้หลักล้าน
หมื่นไม้ไม่ธรรมดานะ
อยากรู้แล้วว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยของร้านเฮียมิ้งเนี่ย

เอกลักษณ์อันโดดเด่นของร้านหมูสะเต๊ะในตำนาน
อย่างร้านมิ้งโภชนาจะเป็นอะไรไปไม่ได้

สูตรเฉพาะของร้านที่อร่อยไม่เหมือนใครล่ะครับคุณผู้ชม
เรียกว่ากินคู่กับหมูสะเต๊ะ

ตับสะเต๊ะ

พูดแล้วเนี่ยน้ำลายจะไหล

และเฮียมิ้งเองก็ไม่พลาดที่จะแชร์สูตรลับน้ำจิ้มให้กับคุณผู้ชม
ได้ไปทำตามหรือสร้างรายได้วิธีการก็ง่ายง่าย
แค่ใช้ซีอิ๊วดำน้ำตาลทรายและเกลือสามอย่างเท่านั้นแหละครับ
ใช่แล้วล่ะครับความอร่อยมันเกิดขึ้นจากสามอย่างนี้เท่านั้น
จากนั้นเคี่ยวทั้งหมดด้วยไฟอ่อนรอจนเดือดก็ได้แล้วล่ะครับ
เรียบร้อยวันนี้ผมจดสูตรไว้เรียบร้อยแล้วครับ

มาได้ยังฮะ โอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เราไปกันดีกว่าไปกันดีกว่าไปกันดีกว่า มาแล้ว ตรงนี้ ขอบคุณครับ สวยหล่อกันแล้วนะครับตอนนี้มาเรื่อง

ซีอิ๊วดำฮะ อะชิมเลยพี่ป้องชิมเลย ชิมเลยนะชิมได้เลยนะ ครับผม
อย่ารอช้าทานจิ้มลงไป

โอ้โหดูจากหน้าดูจากตาแล้ว

ดูวิธีการทาน ให้จิ้มจับฉ่ำๆได้เลยฮะนี่จะอร่อย โอ้โหทานให้หล่ออย่างนี้ได้ไหมคะคุณชนะ เป็นไง เด็ดไหมเด็ดไหม โอ้ตายแล้ว แน่น

คือเนื้อแน่นมากเลยครับ โอ้ เดี๋ยวผมขอลองทานตับนะครับนี่นี่นี่โอ้โห โอ้โห อ่า โอ้ย นุ่มๆค่ะ ตับที่ผมทานไปเมื่อสักครู่โอ้มันมันรสสัมผัสกำลังพอดีเลย
คือชิ้นมันพอดีมันไม่ได้ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปเข้าใจแล้วทำไมตับถึงขายดี
เพราะชิ้นบางแบบนี้มันกินได้หลายๆตับตับตับตับตับ แล้วที่สำคัญน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มดีน้ำจิ้มดีเฮ้ยใครไม่เคยลองทานน้ำจิ้มซีอิ๊วดำแบบนี้
ไปทานอันนี้ขอคอนเฟิร์มเลยคุณผู้ชมครับนอกจากรสชาติอาหารที่เด็ดอร่อยแล้วนะครับ
ความซื่อสัตว์กับลูกค้าแล้วนะฮะเฮียมิ้งครับยังมีสิ่งที่บูชาเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจ

แคล้วคลาดรอดตายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ทำไมถึงต้องเป็นรุ่นนี้ทำไมถึงต้องเป็นวัดนี้
เรื่องของพุทธคุณก่อนด้านไหนครับผม

ที่วัดหลวงพ่อก็เลยเอาใบพัดเรือเนี้ยไปหล่อ
ไปหล่อ ครับไปหลอมแล้วก็หล่อออกมาเป็นพระบูชา
ถือเคล็ดว่ายังไงนะครับ ถือถือเคล็ดว่า
ใบพัดเรือตัดอุปสรรค อ๋อ ครับอ๋อ
เวลาใบพัดเรือหมุนจะดันสิ่งที่ไม่ดีออกไป

ถึงใครที่จะทำธุรกิจควรจะมีหลักการยึดเหนียวยังไงบ้างครับผม
ต้องเอาใจเข้าไปช่วย ใส่ใจ ค่ะ
แล้วคุณภาพของต้องดีด้วยครับ
รักลูกค้าต้อง ทำให้ลูกค้ากินแล้วมีความสุขอร่อย
มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงด้วยนะฮะยังไงครับคุณกฤษครับ
รายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ
มาซื้อหมูสะเต๊ะวันนี้จนถึงพรุ่งนี้
เก็บร้านผมแถมให้อีกเพิ่มอีก
สิบสองไม้ เพิ่มอีก ซื้อเท่าไหร่นะคะ
ไม้ ผมแถมเพิ่มมาอีกสามสิบสองไม้ ซื้อหนึ่งร้อย

สรุปสรุปนะคือรายการเราออกตอนนี้ก็ใกล้หกโมงแล้ว นะฮะ ใช่

จนถึงพรุ่งนี้วันจันทร์อีกหนึ่งวันเต็มไปสั่งกันได้เลยร้อยไม้แถมสามสิบสองไม้ ไปเลยค่ะ
วันนี้ครับเราได้ข้อคิดดีนะครับจากเฮียมิ้งนะฮะและคุณกริจนะครับ
จากร้านมิ้งโภชนาเจ้าของหมูสะเต๊ะนะฮะเจ้าดังย่านบรรทัศน์ทองนะครับ
ที่มียอดขายกว่า สามจุดสาม ล้านบาทต่อเดือน โอ้โห เป็นล้านต่อเดือน

วันนี้ขอบคุณเฮียมิ้งกับคุณปีมากมากนะ
วันนี้ขอถามความรู้สึกน้องมีนนิดนึงมาร่วมรายการของเราเป็นไงบ้างคะ

ประทับใจมากเลยครับสำหรับหมูสะเต๊ะวันนี้
กรทุกคนด้วยพี่ๆทุกคนด้วยขอบคุณมากครับที่ชวนผมมาอิ่มอร่อยวันนี้สนุกด้วยฮะ

กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

รายการ เศรษฐีป้ายแดง สวัสดีครับ